วันนี้มีการประชุมสบคชุดใหญ่นะครับ
สบคนะครับก็มีการพิจารณาหลายเรื่องนะครับเอาเรื่องวันหยุดก่อน
ชดเชยกรกฎาคมแล้วก็ติดกันไปสามวันให้เป็นหยุดยาวไปเลยตกลงไม่มีนะฮะ
ชดเชยแต่จะชดเชยให้ ทีละวันให้ไปติดกับวันหยุดของแต่ละเดือนจนครบสามครั้ง
ไม่ให้หยุดยาวทีเดียวจะหาทางชดเชยให้ภายในเดือนธันวาคมนี้เดี๋ยวจะชดเชยให้หมดนะครับ
ปัจจุบันคือห้าทุ่มถึงตีสามก็จะยกเลิกตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไป
แต่ยังคงเข้มเรื่องการเดินทางเข้าราชอาณาจักรทั้งทางน้ำทางบกแล้วก็ทางอากาศนะฮะ

ส่วนการผ่อนปลนในเฟสที่สี่นะครับจะเริ่มต้นสิบห้ามิถุนายนเหมือนกันนะครับ
มีการผ่อนคลายกิจกรรมกิจการหลายอย่างนะครับ
อย่างเช่นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนทั้งโรงเรียนไม่เกิน๑๒๐คนนี่เปิดได้แล้ว
โรงเรียนกวดวิชาก็เปิดได้นะสามารถขายและนั่งดื่มเครื่องดื่ม
ที่มีส่วนของผสมของแอลกอฮอล์ในร้านอาหารอันนี้ได้เลย
แต่ผับบาคาราโอเกะอาบอบนวดยังเปิดไม่ได้
เริ่มสิบห้ามิถุนายนนะฮะเฟสสี่นะครับ
ส่วนที่ยังเปิดไม่ได้ก็ต้องดูผลแล้วก็รอเฟสห้ากันต่อไปนะครับ